กระบะเจอมอเตอร์ไซค์เป็นกระบะเจอรถเก๋งกันบ้างนะคะอันนี้ก็หวิดจะเกือบเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน
เพราะดีค่ะที่มันไม่เกิดความสูญเสียแล้วก็ไม่เกิดชนกันซะก่อนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงที่จังหวัดยโสธร
นี่ คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ รถทางตรงก็ขับมาดีๆนะคะเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วย

ไม่รู้จักไฟสัญญาณมันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

อ้าว

โชคดีที่สุดก็คือเลนส์ฝั่งตรงข้าม
ที่เป็นที่เขาวิ่งสวนมาที่หักหลบมาเนี่ย

แม้แต่คันเดียวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

เช้าตรู่เมื่อวานนี้ภรรยาเขาอะ

จะไปทำงานที่อุบลราชธานี
ก็ขับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร

พอถึงแยกไฟแดงบายพาสสารแดงค่ะ
ตรงนั้นรถทางฝั่งภรรยาเขาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า

เลี้ยวเลี้ยวขวาตัดสัญญาณไฟออกมา

ภรรยาเขาตกใจมากหักขวาหลบมา
มันก็เลยวิ่งออกมาเป็นเลนสวนตรงนี้
ว่าคนขับสติเป็นเลิศมาก

ใช่แล้วก็สามารถที่จะประคองรถให้มันแบบวิ่งตรงไปต่อ
แล้วก็โชคดีที่ไม่มีรถสวนมา

โชคดีที่ไม่มีรถจอดติดไฟแดงอยู่เลย

ไม่อย่างนั้นความสูญเสียเกิดแน่
เขาเนี่ยบอกกับภรรยาเขานะว่า

ดีแล้วแต่คราวหลังเวลาผ่านสี่แยก

เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนอื่นจะขับรถ

คุณฝ่าไฟแดงมาได้ยังไงคุณเห็นไม่มีรถเหรอ
สัญญาณไฟมันก็ต้องเคารพกัน

ความสูญเสียขึ้นมาคุณรับผิดชอบไหวไหม